อันนี้ก็เรียกได้ว่าโอ๊ยเผือกมันร้อนมากจริง
ถ้าใครที่ติดตามอินสตาแกรมของสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ

ใช่แล้วค่ะหลายคนก็เกิดต่อมเอ๊ะ
หมายถึงอะไรหมายถึงใครหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ
แน่นอนว่างานนี้สายสืบบนโลกโซเชียลของเราก็ต้องทำงานกันอย่างหนักและ
มีความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย

กระตุกต่อมอยากรู้อยากเห็นของชาวเน็ตขึ้นมาทันควันค่ะ
หลังจากนักแสดงสาวสุดฮอตเจนนี่เทียนโพสุวรรณโพสต์ภาพที่เผยให้เห็นอักษรว่า
เพราะนางเอกคนดังมักทิ้งปริศนาลับไว้ให้คนสงสัยและสุดท้ายก็เคยโป๊ะแตก
เฉลยออกมาว่าเป็นเรื่องความรักเกือบทุกครั้ง
และแม้ว่าครั้งนี้เจ้าตัวยังไม่ยอมเฉลยถึงแม้จะมีนักแสดงคนสนิทรุ่นน้องอย่างมิ้นท์ชลิดา
เมนต์ถามเป็นข่าวดีเรื่องอะไรหรือเธอพลาดช่วงเวลาดีหรือไม่
ก็ไม่ได้รับคำตอบใดจากเจ้าของไอจี
มีเพียงหมอเอกหมอดูคนสนิทชื่อดังมาแสดงความยินดี
พร้อมเพิ่มดีกรีความสงสัยขึ้นไปอีก
ด้วยการโพสต์ว่าเป็นข่าวดีรับวันตรุษจีนซะด้วย
ทำเอาเหล่าฟอลลอเวอร์ตามเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบ
เพียงเท่านี้เพราะในอินสตาแกรมของหมอเอก

เมื่อเจ้าตัวโพสต์ภาพที่กอดกับนางเอกสาวคนสวย

ซึ่งก็สร้างความฉงนสนเท่หนักมาก
ถึงขนาดที่เพื่อนสนิทสุดซีของเจนนี่

ยังต้องเข้ามาถามหาความจริงว่า

ท้ายที่สุดเพื่อไม่ให้ข่าวลือกระพือโหมไปใหญ่
หมอดูคนดังก็เลยพิมพ์ข้อความตอบกลับสาวนานา
และคลายข้อสงสัยว่าเป็นเรื่องงานเท่านั้น
ขณะเดียวกันก็ให้บังเอิญที่ก่อนสาวเจนนี่จะโพสต์ไอจี
ด้านวีเจจานัทธาวีรนุษย์ได้โพสต์คลิปที่ตัวเองแกล้งร้องไห้
พร้อมกับพูดประโยคทิ้งท้ายว่าคนแย่งกินกาแฟ
งานนี้ก็เลยมีเพจดังจับโยงว่านางเอกสาวเจนี่ตั้งใจเกทับวีเจจ๋าคนรักเก่าของกึ้งเฉลิมชัย
ซึ่งเป็นทายาทกาแฟดังทำเอาวีเจสาวออกอาการฉุน
นำคลิปวิดีโอต้นต่อมาโพสต์ใหม่เป็นเวอร์ชั่นเต็ม
พร้อมข้อความอธิบายถึงที่มาที่ไปของคลิป
รวมถึงระบายความรู้สึกอึดอัดที่ยังคงมีคนจับโยงให้เป็นประเด็นค่ะ